เมื่อวานนี้ไทยรัฐจอบประเด็นได้นำเสนอแผนศักยภาพการระบายน้ำ
ในฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้วนะครับ
มาวันนี้เราจะไปดูแผนในฝั่งตะวันออกกันบ้างครับ
ซึ่งก็จะเริ่มสร้างประตูระบายน้ำเพิ่ม
ตั้งแต่เขื่อนพระรามหกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยจะเน้นส่งน้ำไปที่คลองระพีพัฒน์ให้มากขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
เขื่อนพระรามหกตั้งอยู่ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นเขื่อนทดน้ำที่รับน้ำมาจากแม่น้ำป่าศักดิ
ก่อนจะระบายไปยังพื้นที่ของระพีพัฒน์และแม่น้ำเจ้าพระยา
โดยที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการปรับปรุงโครงข่ายระบบชลประทาน
ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา
เพราะที่ผ่านมามีปัญหาด้านการระบายน้ำ
ที่ยังไม่สามารถทำได้อย่างเต็มศักยภาพ
ปัญหาในการที่ต้องเพิ่มความสามารถในการระบายน้ำนะคะ
เนื่องจากว่าสภาพการใช้ที่ดินที่เปลี่ยนแปลงไป
เป็นเรื่องของพื้นที่อยู่อาศัยพื้นที่จัดสรรเยอะมาก
ทำให้ลักษณะการรองรับน้ำมีการเปลี่ยนแปลง
ปริมาณน้ำก็จะเพิ่มมากขึ้น
เวลาฝนตกทีก็จะเป็นมวลน้ำที่ที่ไม่มีที่ตัวไหนที่จะมารีถาดน้ำได้
ก็เลยมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องปรับปรุงความสามารถในการระบายน้ำค่ะ
แผนการปรับปรุงเขื่อนพระรามหกจะทำโดยการขยายท่อระบายน้ำระพีพัฒน์
จากเดิม สามจุดห้า เมตร ห้า บานประตู เป็น แปด เมตร สาม บานประตู
ทำให้สามารถระบายน้ำจากแม่น้ำป่าศักดิ์ได้
จากเดิม หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เมื่อรวมกับการระบายน้ำของประตูระบายน้ำพระนารายที่ตั้งอยู่ข้างกัน
จะทำให้สามารถระบายน้ำสู่คลองระพีพัฒน์ได้รวม สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จากเดิม สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น
การระบายน้ำเข้าสู่คลองระพีพัฒน์มากขึ้นจะช่วยลดการระบายน้ำเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงการเกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ด้วย
สำหรับแผนการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของลุ่มเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกนี้นะคะ
จุดที่มีความชัดเจนมากที่สุดคือประตูระบายน้ำพระธรรมราชาค่ะ
โดยจะสังเกตได้ว่าด้านหลังเริ่มมีการก่อสร้างประตูระบายน้ำแล้วนะคะ
ซึ่งมีการก่อสร้างอยู่ที่ แปด เมตร สาม ประตูระบายน้ำค่ะ
คาดว่าถ้าแล้วเสร็จจะสามารถเพิ่มการระบายน้ำได้จาก เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
ประตูระบายน้ำพระธรรมราชาเมื่อถูกปรับปรุงแล้วจะทำให้สามารถระบายน้ำเข้าสู่คลองรังสิต
และแม่น้ำนครนายกเพื่อผันสู่แม่น้ำบางปะกงและทะเลอ่าวไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
มันก็จะลดเรื่องของพื้นที่น้ำท่วมลงไปได้ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการประเมินอยู่ว่าผลตอบแทนจะเป็นอย่างไรบ้าง
แต่เท่าที่ใช้ตัวเลขเบื้องต้นเนี่ยจะมีความคุ้มค่ากับกับการลงทุนภาครัฐค่ะ
แผนการปรับปรุงเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาจะแบ่งเป็นสองส่วนคือ
เจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่างตั้งแต่เขื่อนพระรามหกถึงอ่าวไทย และส่วนพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิ
เบื้องต้นประเมินว่าจะใช้งบประมาณเพื่อปรับปรุงทั้งหมดกว่า หกหมื่น ล้านบาท มีอัตราผลตอบแทนทางเศรษฐศาสตร์มากกว่าร้อยละสิบสองต่อปี
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน